แต่ข่าวนี้รถทับคนฮะภาพหวัดเสียวจริง
หวาดเสียวไหมครับคุณผู้ชมครับนี่คือหน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ซอยนาเกลือสิบหกอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
คนที่ถูกทับเนี่ยชื่อในจ๋อนะฮะเป็นคนงานนะครับ
ที่แปะเทปกาวกำลังจะตีเส้นจราจร
ส่วนคนขับรถมาทับเป็นผู้หญิงชาวออสเตรเลีย
เลี้ยวรถเข้ามาแล้วก็ทับลุงจ๋อนะติดรถไปเลยทับติดรถไปเลย
เธอบอกเธอมองไม่เห็นจริงจริง ล่าสุดวันนี้ครับ
นางสาวสมวิไลพึ่งมีสุดครับ
ปีใหม่นะฮะน้องชายนะครับกลับมาหาครอบครัวที่ระยอง
ระหว่างพูดคุยน้องชายเอ่ยปากบอกว่า
หากผมตายขอเป็นงานพิธีแบบเรียบง่าย
จะเป็นลางสังหรณ์และเป็นเรื่องเกิดขึ้นกระทันหันแบบนี้

คือตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรมาบอกให้ทำศพให้เสร็จก่อน
สำหรับคู่กรณีพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วนะครับ
เธอก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้จะรับร่างน้องชายไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
ที่วัด อ่างดอกกรายที่จังหวัดระยองครับ ก่อนตายก็ไม่ต้องทำอะไรให้เขามากมายเขาก็บอก
เผาๆแล้วก็แล้วไปเขาก็ว่าอย่างนี้ เมื่อตอนปีใหม่นะคะทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันพี่ก็มันมันเร็วเกินไปนะเนาะ อันนี้พูดคุยกับพี่นานหรือยังครับ จะมาเข้าฝันหรือมาหาอะไรบ้างไหม เขาไปหาลูกชาย ลูกชายบอกเขามาเดินทั้งคืนแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขาก็นึกว่าลูกแล้ว หาลูกชายเหรอลูกชายว่าไงครับ
ยายเขาก็นึกว่าลูกชายเดินเขาก็เลยถามว่าใครมาเดินอะไรทั้งคืนนั่นแหละ ที่บ้านใช่ไหมครับ

นายสมภารแสงสุวรรณเพื่อนร่วมงานบอก
โอ้โหเสียใจและใจหายมากที่สูญเสียเพื่อนร่วมงานที่

ทาสีตีเส้นจราจรตรงป้อมป้อมยามประตูทางเข้าเนี่ย
เป็นจุดสุดท้ายของงานปรับปรุงเส้นจราจรนะ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของคอนโดมิเนียมนะครับ
ไม่คิดเลยว่าจะเป็นงานสุดท้ายด้วยฮะของลุงจ๋อครับ

เขากำลังวัดหรืออะไรตอนตอนที่เขากำลังทำเขาทำอะไร
อันนั้นก็เป็นจุดสุดท้าย

จุดสุดท้ายเข้าเข้าออกของประตูก็จะเสร็จ

เสร็จหมดแล้วครับ เหลือแค่จุดนั้น
ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับขี่นะครับ
ซึ่งอยู่ระหว่างการประสานหน่วยพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
แต่ว่ารักษณะนี้ตำรวจบอกว่าเป็นความประมาทชัดเจนฮะ